คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้หลายคนสนใจ
หลังจากอดีตโยมอุปถากนะครับอ้างว่า
ไอ้หลักฐานที่เอามาเปิดเผยเนี่ย
ภาพลับหรือพฤติกรรมของครูบาไก่เกจิชื่อดังที่ขอนแก่นเนี่ยนะครับ
มันเป็นเรื่องจริงล่าสุดมีการยื่นหลักฐานเพิ่มเติมนะ
ยืนยันว่ามีหลักฐานที่จะสู้กันทางกฎหมาย
ทางเจ้าคณะจังหวัดทำยังไงล่ะทีนี้
ให้ครูบาไก่ชี้แจงภายในเจ็ดวันครับ
วันนี้นางสาววาสนาเคลือบสูงเนินอายุสามสิบสามปี
หรือว่าที่เรียกกันว่าอิ๊กคิวอะนะอดีตโยมอุปถากเนี่ย
แล้วก็ไปกับนางสาวคมคายเวทนวลอายุสี่สิบสามปี
หรือว่าคุณบุ๋มนะครับโยมสายบุญคู่หูกับคุณอิ๊กคิวเนี่ย
เอาหลักฐานภาพลับเรื่องการเงินการสร้างวัตถุมงคล
รวมถึงพฤติกรรมเฉาของครูบาไก่ทั้งหมดเลย
ไปยื่นให้ตรวจสอบข้อได้จริงนะครับ
กับพระเทพพุทธิมุณีเจ้าคณะจังหวัดนะครับ
ที่วัดศรีจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
มีการซักถามกันอยู่นานประมาณหนึ่งชั่วโมง
นางสาวอิ๊กคิวยืนยันว่าไม่ได้กุเรื่องไม่ได้ทำร้ายใคร
ทุกอย่างเป็นความจริงนะครับมีหลักฐานยืนยัน
สู้กันทางกฎหมายก็ได้ ส่วนตัวเนี่ยช่วยสร้างวัด
ดูแลเงินทองค่าใช้จ่ายแต่กลับถูกหาว่าโกง หลัง
ไปเจอภาพลับ ก็เลยเลิกศรัทธาฮะ แล้ววันนี้เธอว่ายังไงต่อลองฟังเธอเล่าหน่อยฮะมายื่นหลักฐานเพิ่มเติมครับ แล้วคิวก็จะบอกว่า ที่เรามาแตกหักกันเนี่ยมันเป็นเพราะเรื่องที่เราไม่สามารถ
ทำพระกับวัดหรือว่าหากินในวัดได้แล้วอย่างเงี้ย
ไม่ครับมีแต่ท่านทักที่แตกหักเพราะคิวเห็นนี่แหละ

กลัวไหมครับว่าสุดท้ายเรื่องมันจะเงียบเพราะว่าเหมือนว่า
มันก็ไม่มีเห็นที่ว่าเป็นหน้าของพระรูปนั้น
ไม่กลัวนะครับเพราะว่าคิวก็ดำเนินคดีทางกฎหมายด้วย
เธอกับอิ๊กคิวเนี่ยรวมเท่าไหร่รู้ไหมครับ

มีหลักฐานการสำรองจ่ายไปก่อนด้วย

หลังจากเสร็จสิ้นการทอดกระถิ่นครูบาไก่ก็มอบเงินให้เจ็ดแสนกว่าบาท
บอกว่าเป็นเงินใช้หนี้ส่วนที่เหลืออีก สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท
ครูบาไก่รับปากว่าจะโอนคืนแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้คืน
พระเทพพุทธิมุณีเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านเปิดเผยบอกว่า
จะให้ครูบาไก่มาชี้แจงโดยเร็วที่สุดในเจ็ดวัน
นายรัชพลเก่งกว่าสิงอายุห้าสิบปีเป็นพี่ชายของครูบาไก่
บอกว่าเสียใจที่เปิดช่องว่างให้อดีตโยมอุปถากเข้าถึงตัวครูบาไก่ได้
เคยเตือนไปแล้วให้ระวังจนเกิดเรื่องจนได้ เชื่อว่าถ้าเขาอยู่ด้วย
คงไม่เกิดปัญหาร้ายแรงแบบนี้ยืนยันว่าครูบาไก่ไม่ได้มีพฤติกรรมเบี่ยงเบน
เบี่ยงเบนทางเพศแต่อย่างใด ขณะนี้ครูบาไก่อยู่ไหนล่ะครับท่านผู้ชม
นะครับท่านไปปฏิบัติธรรมในถ้ำนะครับตอนนี้ไม่ต้องการยุ่งกับเรื่องทางโลก
แล้วก็ยังไม่มีกำหนดกลับวัดนะฮะ

เขาทำลักษณะเหมือนที่ทำกับผมก่อนหน้านั้นนะครับ
เพราะว่าถ้าเขาสามารถที่จะทำกับผมได้อย่างนี้แล้ว
เพราะว่าคนต่อไปก็คือพระครูบา
ใช่ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริง
ผมเข้าใจว่าเพื่อที่จะเพราะว่า เคลียร์แล้วออกจากครูบาเหรอคะ ใช่เพื่อที่จะทุกอย่างก็จะ อยู่ในการ ควบคุมของเขาหมด ก็ไม่มีพฤติกรรมที่จะไปเบี่ยงเบนไปอะไร
อย่างนั้นครับเพราะว่าเราก็เป็นพี่เราก็เลี้ยงน้องเลี้ยงอะไร